ใครที่นึกถึงเจเจ ตลาดนัดจตุจักรค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกเลยนะที่เปิดให้บริการ
คือตลาดนัดจตุจักรนอกจากโซนต้นไม้แล้วเนี่ยนะ
วันนี้ที่เขาเปิดเนี่ยก็เป็นพวกของตกแต่งบ้าน
เสื้อพงเสื้อผ้าอาหารการกินเนี่ย
เขาเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึงหกโมงเย็นวันเสาร์อาทิตย์
ที่ต้องย้ำแบบนี้ตลาดกลางคืนยังไม่มีนะคะคุณผู้ชม
แล้วนี่ทีมข่าวของเรานะไปตั้งแต่เช้าเลย
ไปดูบรรยากาศเพราะว่าเขาก็ต้องมีมาตรการการคุมเข้มเหมือนเดิม
ก็ต้องย้ำนะวันนี้ใครจะไปตลาดนัดจตุจักรนะ
ก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการเขานะฮะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พ่อค้าแม่ขายที่ในตลาดนัดจตุจักรเนี่ย
เขาก็มาเตรียมร้านกันตั้งแต่เช้าเลย
เปิดร้านหลังจากที่ทางสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร

โดยผู้ค้าที่เข้ามาขายสินค้ารวมถึงนักช็อปทั้งหลาย
ต้องฟังดีดีนะคะเข้ามาแล้วเนี่ย
จะต้องผ่านการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อน

และที่สำคัญคุณต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะ
ใครไม่มีไม่ได้เข้ามาในจตุจักรนะคะ
ทั้งพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงนักช็อปด้วยลูกค้าด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาก็ขอความร่วมมือนะ
ให้ผู้ค้าแต่ละร้านจะต้องมีเจลล้างมือเอาไว้ประจำร้านเลย
แล้วในตลาดเนี่ยเขาก็จะมีตั้งจุดเป็นเหมือนอ่างล้างมือ
ตั้งจุดแอลกอฮอล์เอาไว้ให้ได้ล้างมือกันด้วย
ซึ่งก็เน้นย้ำค่ะว่ายังไงเข้ามาแล้ว
ก็ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งถึงสอง เมตร
แม้ขับรถเข้ามาเขาก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิในรถด้วยเช่นเดียวกัน
นะฮะ ใช่ค่ะพอคนมาถึงแล้วช้อปปิ้งแล้วเหนื่อย
จะหาอะไรกินในจตุจักรหน่อย
เวลาที่ไปร้านอาหารเขาให้เว้นระยะห่างของที่นั่งเมตรครึ่ง

แล้วถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะที่นั่งคู่กัน
คุณก็จะไม่ได้สวีทจีจ๋ากันนะคะ

เน้นทำความสะอาดของสถานที่ต่างทุกสองชั่วโมงเลย

ตามปุ่มกดชักโครกตามที่ล้างมือก๊อกน้ำต่าง

บริเวณทางเข้าตลาดทั้งหกประตู
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิ
ผู้ประกอบการที่จะเข้ามาเปิดร้าน
แล้วก็ลงบันทึกด้วยว่าเดินทางมาจากที่ไหน

แล้วถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย

อันนี้ไม่อนุญาตให้เข้ามาภายในตลาดนะคะ
แต่ว่าวันนี้อาจจะเปิดแบบไม่เต็มรูปแบบแล้วนะฮะ
เพราะว่าผู้ประกอบการบางท่านเขาก็อยู่ต่างจังหวัดนะ

ใช่ฮะ เอออะเรื่องจตุจักรไปแล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้มาดูสำหรับน้องนักเรียนหน่อยดีไหม

เอาจริงต้องติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลา

ทีนี้เรื่องนี้เราอัปเดตกันหน่อยนะคะ
ความคืบหน้าการเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
แคปหน้าจออันนี้ไว้ได้เลยคุณผู้ชม
เพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายนัทพลทีปสุวรรณเนี่ยนะคะ
ก็ยืนยันมติของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่กำหนดให้เปิดการเรียนการสอนเนี่ย
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
เทอมหนึ่งจะเริ่มเลยนะ
กรกฎาถึงสิบสามพฤศจิกา
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะปิดเทอมค่ะคุณผู้ชม
ปิดเทอม สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤศจิกาประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆ สิบเจ็ด วันนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเปิดภาคเรียนที่๒

ข่าวก่อนหน้านี้ออกมามันไม่มีปิดเทอมเลย
แต่นี่สรุปคือมีปิดเทอมแล้วนะคะมีสิบเจ็ดวัน
ภาคเรียนที่สองก็ให้เปิดเรียนวันที่หนึ่งธันวาคม
เปิดไปจนถึงเก้าเมษายนปีหกสี่
แล้วหลังจากนั้นก็จะปิดเทอม
ปิดเทอมช่วงวันที่ สิบ เมษายน ถึง สิบหก พฤษภาคม สามสิบเจ็ด วัน
อันนี้คือปิดเทอมใหญ่เราจะเลื่อนชั้นกัน
เพื่อให้ทั้งนักเรียนทั้งครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา

อันนี้ท่านนัทพลทีพสุวรรณนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ออกมายืนยันในเรื่องนี้นะคะ